คนเจ็บเนี่ยค่ะตกจากเตียงเตียงนอนเตียงนอนของเรือนจำ
หัวมาฟาดกับ อ่างน้ำ
เป็นชักโครกหรือโถส้วมที่เป็นอิฐบล็อกอะค่ะ

ที่ทำนะคะไม่ได้ทำเพื่อหวังผลประโยชน์แก่ตัวเองนะคะ

พ่อเป็นอะไร พ่อจะตื่นไหม แล้วพ่อจะไปส่งหนูที่โรงเรียนหรือเปล่า

ท่านก็ยินดีที่จะให้ญาติ
แล้วก็คนที่เป็นเพื่อนฝูงนะคะเข้าไปดูสถานที่

คือในส่วนนี้ยังสามารถสรุปได้ยากนะคะ

ตกจากที่สูงแม้ความสูงจะไม่เยอะก็ตาม
หรือว่าจะเป็นอย่างที่ญาติยังคลางแคลงใจอยู่
ว่ามันจะไม่มีเหตุอื่นเลยหรือนะคะ
ก็ยังสรุปยากความคาใจยังมีอยู่
แต่ว่าวันนี้หลังจากที่เข้าไปในพื้นที่แล้ว
ได้พูดคุยสักถามกันแล้วเนี่ยนะคะ

ณตอนนี้คิดว่าอย่างไร

ก็คือเท่าแก่หรือเราอาจจะเรียกกันว่า
เจ๊แหม่มพี่แหม่มก็ได้นะคะ
อยู่กับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
มาประมาณ สิบหก ปีแล้วนะคะ

ซึ่งเป็นหัวหน้างานของคุณสุรัตน์ผู้บาดเจ็บนะคะ

ค่ะ สวัสดีค่ะ

ต้องเรียกให้ถูกคือสถานกักขังถูกไหมคะ
ใช่ค่ะสถานกักขัง อ่า
เข้าไปอยู่นานไหมคะพี่แหม่ม
นานค่ะประมาณสักชั่วโมงนิดได้ค่ะ

ลูกน้องด้วยอะไรด้วยก็ประมาณเกือบสิบคนได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็รวมตัวเล็กด้วยลูกลูกของผู้ต้องหาเนี่ยค่ะคนเจ็บเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กเขารู้ไหมว่าพาเขาไปไหนคะ พาน้องเข้าไปด้วย

ก็คือต้องอยู่กับเท่าแก่แหละเนอะใช่ไหมตอนนี้ ค่ะ

ทีนี้พอเข้าไปยังไงคะคุยกับผู้บัญชาการก่อน
ได้คุยกับผู้คุมได้คุยกับผู้ที่อยู่ในสถาน
กับผบก่อนค่ะผบอธิบายว่ามันเป็นมาอย่างนี้
ตั้งแต่วันที่เขาถูกจับข้อหาเมาแล้วขับ
เขาจะอธิบายท่านท่านอธิบายเป็นขั้นตอนทุกอย่าง
อย่างนี้อย่างนี้เราเข้าใจท่าน
แล้วก็คือประเด็นที่ท่านอธิบาย
จากการที่ว่าต้องส่งตัวมาเรือนจำมาสถานกักขังอะไรทุกอย่าง
คือท่านอธิบายให้เราเข้าใจจนท่านบอกว่า
ท่านยินยอมที่ที่จะให้เราไปดูสถานสถานที่เกิดเหตุ
ที่ว่าผู้ต้องหาหรือคนเจ็บเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้อย่างนี้และเราก็ได้เข้าไปค่ะ
ตามที่ว่าท่านท่านท่านอนุญาตท่านท่านใจดีมาก
แล้วก็ไม่ได้ว่ามีอะไรเราก็ได้เข้าไปอย่างที่ที่เห็นนะคะ
เข้าไปดูเหตุการณ์ดูอ่างน้ำดูอะไร
แต่ว่าจากถามว่าอย่างนายจ้างอย่างเรา
ในความรู้สึกของเรานะ เอ่ออ่างน้ำแค่นั้น อ่า
มันไม่สามารถทำอะไรลูกน้องเราได้เราคิดคิดอย่างนี้
เพราะว่าเขาทำเขาเจอหนักมากกว่านี้ค่ะ
แต่เราไม่ไม่ไม่ทราบว่าเอ่อตอนที่เขาไปเขาอาจจะ
สบายหรือว่ามีอาการมึนงง
จากที่ว่ายังเพิ่งสั่งตุลาหรือยังไง
แต่ก็เราก็ได้คุยกับผู้ต้องหาอีกอีกคนสองคนนะคะ
ที่ว่าเราได้ได้คุยนะ

เขาไม่เห็นว่าคุณสุรัตน์ตกมาจาก
แต่รู้ว่าคุณสุรัตน์นอนที่อ่างน้ำ
แต่ตกตอนเวลาไหนเราก็
เขาก็ไม่ทราบเขาก็ไม่ทราบมาเห็นตอนที่ตกแล้ว

แต่คุณสุรัตน์คือผู้ต้องหาก็ขึ้นไปนอนต่ออีก
แล้วตอนเช้าก็เดินได้ปกติไปไปออกสนามได้ปกติ
จนมีอาการมึนงงหัวก้นกระแทกแต่หัวไม่ได้กระแทก
แต่ทางเท่าแก่ก็ถามไปว่า

ไม่ได้ มีแผลไม่ได้มีรอยบอบช้ำไม่มีได้แบบมีอะไรการทำร้ายร่างกายหรืออะไรอืม
แต่ว่าที่เป็นข้อสังเกตที่ให้เราติดใจคือ
ใบหูและกกหูด้านด้านด้านด้านด้านซ้ายที่เป็นแผลฉกรรจ์มาก
จนได้คุยเขาบอกว่าไม่มีบาดแผลนะ
แล้วก็พยาบาลที่ควบคุมการดูแลการวัดไข้
แล้วก็การวัดความดันทุกอย่าง

แต่ว่าถ้าหากว่าทางญาติจะจะอยากทราบว่าแผลตรงนั้นคืออะไร
ก็ต้องรอทางแพทย์ของทางโรงพยาบาลจอมบึง
กับโรงพยาบาลราชบุรีออกออกเอกสารมาให้คือวันจันทร์เนี่ยค่ะ
อย่างเร็วก็คือวันจันทร์ถ้าอย่างช้าก็คือวันอังคาร

ทีนี้เอางี้ทีละขั้นก่อนนะคะเท่าแก่

ตอนที่เข้าไปดูห้องที่คุณสุรัตน์เข้าไปอยู่เนี่ย
ห้องมันกว้างกว้างมากน้อยแค่ไหนคะ
กว้างมากไหมก็เหมือนถ้าถ้าจะจริงก็คือทำบ้านได้อยู่หลังนึง
แต่ว่าถ้าคนจะอยู่จริงถ้าหากว่า ห้องนั้น กักขังได้ประมาณ
ไม่เกินหกสิบไม่เกินหกสิบคน
แต่วันนั้นผู้ต้องขังร้อยสามสิบเอ็ดคน
เลยมีการแออัดแบบว่าคุณสุรัตน์ต้องต้องเข้าไปนอน
และการที่เขาเข้าไปนอนเขาไม่ได้ไปนอนคนเดียว

แล้วนอนหลายๆคนเนี่ยถามหน่อยว่า หลายๆคนที่นอน
ตอนที่เขาตกไม่มีใครเห็นเลยเหรอ

แล้วคนอื่นจะเข้าห้องน้ำเนี่ยขาเขากั้นกั้นกั้นซ่วมที่เนี่ย
เพื่อนจะไม่มีอาการโมโหดึงมาหรือยังไงบ้างไหม

ห้องที่มีความจุคนเนี่ยคือก็

ขนาดย่อมได้แต่ความจุ เกินเกินความจุแน่ๆคำถาม ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
คือว่ามุมที่มันเป็นห้องน้ำซึ่งเขาไม่มีกำแพงนะคะ
คืออยู่สุดด้านหนึ่งด้านในถูกไหมคะ

มีคนเล่าให้ฟังไหมว่าที่วันนั้นที่คุณสุรัตน์นอนอยู่เนี่ยเอ่อ
คนมันแน่นมากแค่ไหนทำไมเขาต้องไปนอนบนนั้นคะ

ก็ถามว่าเขาบอกว่าเห็นคุณสุรัตน์นอนเนี่ยแออัดแออัดมาก
จนต้องเข้าไปนอนในอ่างน้ำ
แล้วก็คุณสุรัตน์ไม่ได้นอนนอนในห้องน้ำคนเดียวนะคะ
มีผู้ต้องหาอีกหลายคนที่อยู่ในห้องน้ำ
ที่นั่งนั่งคูนั่งนั่งคุกเข่า

คือตรงนั้นน่ะห้องอะสามารถบรรจุผู้ต้องขังได้แค่หกสิบคนค่ะ อ่า
ทีนี้ เจ๊แหม่มยังอยู่นะ

คือนี้จะถามว่าตอนที่คุณสุรัตน์ขึ้นไปเนี่ยมี
มีใครบอกไหมว่าว่าคุณสุรัตน์นอน
โดยที่แบบตอนนั้นรู้สึกว่าคุณสุรัตน์กึ่มไหมกึ่ม
กึ่มยังไม่ส่างเมาดี
ค่ะยังพูดพูดจายังยังยังงงง
มีอารมณ์ฉุนเฉียวมีบ้างมีบ้าง
แล้วมีเรื่องกับใครในห้องขังไหมคะ

แต่ว่าวันนี้ได้สัมภาษณ์ผู้ต้องขังคนหนึ่งที่เขาออกกับสื่อไปว่า
คือเขาเดินมาแล้วก็คือโวยวายโวยวายโวยวายแล้วก็ด่า
แล้วเขาก็ชะงักหยุดไปก็บอกว่าเออไม่ไม่ได้ด่าครับเอ่อ

แล้วอยู่เขาเดินไปก็ล้มก้นล้มกระแทก

ตอนนั้นคือยังไม่ได้ขึ้นไปนอนบนขอบใช่ไหมคะ

เช้าวันนั้นที่เดินเดินเดินมาแล้วก็โวยวาย อ่า เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่นิสัยเขาเขาบอกอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าเออผู้ต้องหาก็บอกเออเออตาขอโทษนะครับเขาเออไม่ได้ไม่ได้โวยวายแล้วก็ไม่ได้ด่าอะไรแต่ว่าเออแค่มาพูดคุยกับพวกผมแค่นั้นนะครับ อ่าแล้วเราเขาก็ถามเราว่าเราต้องการที่จะคุยอ๋อ กับ

ผู้ต้องขังคนนี้อีกไหมบอกว่าไม่แล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะฟังเหมือนกันทุกอย่างเพราะว่าถึงอธิบายให้ผบ.ฟังก็เหมือนอธิบายให้เราฟังเราก็คือรับรู้ด้วยกันได้ยินหมดทุกคน
ตกลงว่าไม่มีที่คุณสุรัตน์ฉุนเฉียวใส่ใครนะ

ตอนแรกทีแรกเลยทีแรกเลยอะเขาบอกว่าเออเดินออกมา
มีอาการฉุนเฉียว ด่าคนนู้นคนนี้
แล้วก็สักพักนึงเขาก็บอกว่าอ๋อไม่ไม่ได้ด่าไม่ได้ฉุนเฉียว
แต่เอามาพูดคุยกับผมปกติครับแล้วก็เดินออกไป
แล้วก็เผอิญหน้ามืดแล้วก็ล้มก้นกระแทก
แต่ว่าหัวไม่ได้ฟาดไม่มี บาดแผลอะไร อืม
ค่ะแล้วก็เผอิญได้พบกับพยาบาลที่ว่าอยู่ในเรือนจำ
เขาก็เลยวัดความดันให้ว่าความดันมันสูง
แล้วม่านตาม่านตาเขาเรียกอะไรอะเราก็ไม่ทราบแล้วนะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เขาเลยต้องนำส่งโรงพยาบาลแล้วเราก็ถามกับพยาบาลคนที่นำส่งโรงพยาบาลไปว่า
ตอนที่ไปอะค่ะเออเมียมีเขามีอาการเป็นยังไงมั่งอะ
เขาก็บอกว่าเขากดไปตรงที่ตรงหน้าอกเนี่ยค่ะ
ถ้าหากว่าถ้าเกิดการตอบรับยังไงยังไงมือเขาต้องปัดอะไรอย่างนี้
ต้องมีปฏิกิริยาแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิกิริยาแต่เราก็ถามไปว่า
แล้วใบหูที่เขาเป็นแผลเลือดอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าตรงนี้เขายังต้องให้ทางแพทย์
วินิจฉัยชันสูตรดูว่าเกิดจากอะไร เรียกฟกช้ำทางด้านหู
แล้วทางแก่ก็ก็ต้องฟังในเมื่อมันมาถึงกระบวนการแค่ตรงนี้แล้ว
ทางเท่าแก่ก็ไม่สามารถที่ว่าจะอะไรได้ต่อไปมากกว่านี้
เพราะว่าทางเรือนจำเราก็ได้เข้าไปแล้วเขาอธิบายให้เราอย่างนี้แล้ว
เท่าแก่จ๋าขอแทรกนิดเดียวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเท่าแก่ตัดสินใจยังไงนะ
แต่เดี๋ยวขอกลับไปตอนที่เกิดเหตุก่อนนะคะ
เมื่อสักครู่ที่เล่าจ้ะเมื่อสักครู่ที่เล่าที่บอกว่ามึนๆแล้วก็ล้มล้มจนก้นกระแทกก่อนส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะ
คือมันหลังจากที่ถ้าคุณสุรัตน์ตกจากขอบ
คุยกับคนที่อยู่ตอนคุณสุรัตน์กลิ้งตกไหมคะ เอ่ออยู่ค่ะเขาเขาบอกเห็นเห็นเห็นไม่ได้เห็นตอนตกนะคะ เห็นตอนที่ตกมาแล้ว

เพื่อนเขาบอกเขาพยุงขึ้นค่ะอ่า
แล้วแล้วอาการยังพูดจะตอบโต้
แบบขอบคุณนู่นนี่นั่นได้เหมือนเดิมไหมคะ?

ก็บอกว่าคุณสุรัตน์ก็ขึ้นไปนอนต่ออีกนะ

คนที่คุยกับเท่าแก่เนี่ยนะคะ

ตอนที่คุณสุรัตนแกตกลงมานะจ๊ะ

คะ เอ่อผบให้คุยอยู่สองคนนะคะแต่ว่าเอ่อทางเท่าแก่คุยแค่คนเดียวค่ะเพราะว่า อืมคุยยังไงก็มันก็ก็ก็ก็ก็คือ

ทีนี้จะถามว่าคือตอนที่ทางเท่าแก่เข้าไปคุยเนี่ยนะคะ
สองคนที่บอกว่า เอ่อทางผบให้คุยเนี่ย
ตอนที่เข้าไปคุยเนี่ยคือสองคนนั้นออกมาคุยที่ห้องที่เตรียมไว้
หรือว่าเท่าแก่เข้าไปคุยกันตรงไหนคะ
คุยคุยหมดเลยค่ะคุยทุกคนที่ที่ผู้ต้องขังอยู่ประมาณอีกสามสิบคน
แล้วก็เพื่อนพี่น้องที่ไปด้วยกันค่ะ

ก็คือคุยในห้องที่กักขังนั้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะด้านนอกด้านนอกที่ว่าห้องกักขังค่ะ
มันจะมีเป็นทางโล่งๆที่ว่าผู้ต้องหาต้องออกมารับประทานข้าวอะค่ะค่ะ อ่าจ้าอ่า
แต่ทีนี้ทางเท่าแก่ได้ถามไหมว่าจริง
แล้วคืนนั้นมีคนกี่คนที่รับรู้ว่าคุณสุรัตนแกตกขอบสระค่ะ

ขอบอ่างอะ อ่า ไม่ ก็ต้องไม่มี อ่าสองคนนี้อะค่ะ

เพราะว่าตอนเช้าก็ยังลุกขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ

แล้วก็ไม่มีไม่มีเลือดไม่มีอะไร

เท่าแก่ถือสายรอก่อนเดี๋ยวเรากลับมาคุยกัน
ว่าหลังจากที่ไปคุยกันแล้วดูสถานที่แล้ว
กับบาดแผลกับอาการที่เราเห็นคุณสุรัตน์เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย
ทางญาติรวมถึงเท่าแก่เองเนี่ยนะคะ

เท่าแก่จ๋าถามในรายละเอียดนิดนึง
วันนี้เนี่ยที่ทางเรือนจำได้ได้
ได้นัด คนมาให้เท่าแก่ถามเนี่ย
ตกลงมีทั้งหมดแค่สองคนเหรอคะ

เขาบอกคนที่เห็นเหตุการณ์ก็แค่สองคน
แต่ว่าก็มีนักโทษสามสิบคนที่นั่งอยู่คือ
เขาบอกว่าก็คือคนที่อยู่ติดด้วยกันกับคุณสุรัตน์
ซึ่งสามสิบคนนี้เนี่ยอยู่กับคุณสุรัตน์ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ?
บางคนก็มาวันที่สิบสามสิบสี่อะไรบางคนก็มาสิบห้า
แล้วบางคนที่ว่าที่ว่ากำลังจะพ้นโทษหรืออะไรประมาณนี้
ค่ะ คือค่าจ้างแค่สามสิบคนเนี่ยค่ะอืม
แต่ว่าวันนั้นนักโทษ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน
บางคนก็ได้ส่งตัวไปทางเรือนจำกลางเรือนจำใหญ่อะอ่านั่นแหละ ตอนตอนที่

ทั้งสามสิบคนนี้เนี่ยเขานั่งรออยู่แล้วหรือเปล่าคะ

แปลว่าเขารู้ว่าจะได้คุยกับเจ๊แหม่มหรือว่าญาติของคุณสุรัตน์ใช่ไหม
ค่ะ อืม อะ
ทีนี้ที่เจ๊แหม่มบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าทางพยาบาลในเรือนจำเนี่ยบอก
ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าตกลงเจอแผลที่กกหูหรือเปล่าใช่ไหมคะ

เขาไม่เห็นเหรอหรือหรือเห็นแต่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
เขาพูดอยู่อย่างเดียวว่ามันไม่มีแผล

ว่าเป็นแผลชะกันอะ แล้วตรงซอกหูคือ คือเขาบอกว่า เขาไม่เห็นนะ
เขาไม่มีไม่มีแผลนะที่เขาที่เขาตรวจวัดความดันส่งโรงพยาบาลเขาก็บอกว่า
ต้องรอจากโทรเอ่อต้องรอจาก
โรงพยาบาลอันแรกที่ว่าเราไปส่งที่อะไรนะ ยุพราช
แล้วก็ยุพราชก็ต้องสารต่อจากจากยุพราชไปถึงโรงพยาบาลราชบุรี
กับคุณหมอนะคะว่าแพทย์กหูเนี่ยเขาโดนอะไรมา
สาเหตุอะไรหรือเลือดคั่งหรือว่าเลือดออกหูหรือยังไง
เขาจะแจ้งมาเรา

เขาบอกไม่มีผู้ต้องขังก็บอกว่าไม่มี
หมอเอ่อพยาบาลที่ว่าเอ่อตรวจวัดความดันเขาก็บอกไม่มี
เท่าแก่ โรงโรงพยาบาลที่รับแล้วคุณสุรัตน์ เอ่อเข้าไปโรงพยาบาลแรกคือโรงพยาบาลยุพราชใช่ไหมคะ

เจ๊แหม่มได้ไปคุยที่นั่นแล้วหรือยังคะ

ไม่เป็นไรแต่ทีนี้งั้นเรามาถึงโรงพยาบาลที่คุณสุรัตน์นอนรักษาตัวอยู่ตอนนี้นะคะ
คืออย่างที่เราคุยกันไปเมื่อวานนี้เนี่ยคือ เขาเห็นแผลตรงกกหูตั้งแต่วันแรกที่มาไหมคะ

โรงพยาบาลนี้ตอนนี้ที่คุณสุรัตน์นอนอยู่อะค่ะ
เห็นสิต้องเห็นสิเพราะว่าเป็นแผลเยอะมันต้องเห็นอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้แจกแจงเราว่าเกิดจากอะไร อะ

อาการของสมองหรือว่าที่การผ่าตัดอย่างเดียวค่ะ
คืออย่างนี้ไงคือก็เลยก็เลยจะถามเจ๊แหม่มย้ำว่าคือโรงพยาบาลที่รับเนี่ยเห็นแผลที่หูตั้งแต่แรกรับเข้ามาถูกไหม
ค่ะยังยังไงคือคือหนูยังไม่ทางเท่าแก่เนี่ยยังไม่ยังไม่ได้เจอหมอและยังไม่ได้พบหมอเพราะว่าไปก็ไม่คือไม่ตรงกับกับที่หมอขึ้น
อ่า ใช่อืมอ่าไม่เป็นไรงั้นงั้นเรื่องของแผลที่หูซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเถ้าแก่แล้วก็ญาติญาตินะ เนาะ อ่า ใช่ ใช่ ใช่
เพราะว่าเรื่องของการผ่าตัดสมองเนี่ยก็คืออาจจะต้องดูเอกสารนะคะว่าทางโรงพยาบาลชี้แจงแบบไหน
แต่ว่าเรื่องแผลที่หูเนี่ยคือมองว่ายังไม่ได้รับคำอธิบายว่าตกลงเนี่ยมีแผลตั้งแต่ที่สถานที่กักขังไหม
แล้วโรงพยาบาลรับเข้ามาตอนแรกไม่ว่าจะเป็นที่สมเด็จพยุพราชจอมบึงเนี่ยนะคะเห็นไหม
ก็เลยสอบถามพยาบาลไปบอกว่าเออถ้าหากว่าส่งตัวทางยุพราช โรงพยาบาลแรกโรงพยาบาลแรกก็ต้องต้องรู้ว่ามีการเจ็บตรงไหนเป็นแผลตรงไหน
โรงพยาบาลแรกต้องรู้ แล้วเขาบอกว่าได้ครับ เดี๋ยวเขาจะทำเรื่องทางผบก็จะทำเรื่องไปทางโรงพยาบาลยุพราช
อย่างอย่างช้าคือวันวันวันจันทร์เนี่ยค่ะ
เท่าแก่คะแล้วอย่างนี้เอายังไงต่อไปคะ

รือว่าหรือว่าเดินเรื่องในแง่ของ

เพราะว่ายังไงมันก็ต้องแห้งหรือยังไงว่าอาการบาดแผลตรงที่หู
เขา เขาล้มเองหรือว่าเขาเป็นอะไรหรือว่า อืม
เลือดข้างในสมองจริงหรือเปล่าแล้วก็อาจจะว่าเลือดเลือดข้างในสมองและ
อาจจะออกไหลที่ฟังกกหู หรือยังไงอาจจะเป็นได้ อ๋อ
ก็คือทางเท่าแก่ก็คือเอ่อได้เข้าไปแล้วก็ได้รับตรงส่วนเนี่ย
ทุกอย่างว่าชี้แจงทุกอย่างก็คือขอรอจากใบรับรองแพทย์
ใบหูนี่เป็นแผลอย่างนี้อย่างนี้มาจากอะไร
เท่าแก่เท่าแก่คือคนที่ได้คุยกับพยาบาลเนี่ย
คือลูกสาวของคุณสุรัตน์คนโตใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

หรือว่าได้คุยกับพยาบาลหรือหมอเลยอ่า ไม่ไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจอคุณหมอเลย ซึ่งลูกสาวคนโตเนี่ยก็ยังไม่เคยถามใช่ไหมว่าแผลหรือเลือดที่ออกที่หูของพ่อเนี่ยมาจากการ
เกี่ยวไหมคือก็ยังไม่ได้ถามกัน
ถามหมอเราอะเราอะเป็นคนบอกว่ารายละเอียดที่พ่อเป็นอย่างเงี้ยตรงนี้ถ้าเราสงสัยอะไรถ้าหมอ ขึ้นมาเราขอถามหมอเขา ก็บอกว่าถามพยาบาลไปแล้วพยาบาลก็บอกว่าต้องรอถามหมออย่างเดียว อืมจ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือผ่านงาน
คือคือเราก็พยายามบอกให้ลูกเขาคอยถามว่าแผลตรงนี้เป็นอะไร
เข้าใจ เออตรงนี้สมองตรงนี้เป็นอะไรแผลมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
พยาบาลก็จะบอกว่ารอหมอนะรอหมอนะคะ
เพราะว่าทางเท่าแก่ไปก็จะไม่เจอหมอ
ไม่เจอหมอที่เป็น คนไข้เนี่ยค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวก่อนที่ทางรายการจะคุยกับทางผู้บัญชาการเรือนจำให้อีกอีกทางหนึ่งนะคะ
เท่าแก่ณตอนนี้ที่ไปดูสถานที่มา
นะคะณตอนนี้ยังถือว่าคาใจบาดแผลหรือว่า

ถามว่าโอเคไหม
ทางที่เขาอธิบายให้เราฟังก็มันมีมูลที่ว่า

แต่ผู้ต้องขังบอกว่าไม่มีบาดแผลในการตกลงมา
และถึงเป็นลมตรงตรงประมาณหกโมงครึ่ง

และความดันขึ้นก็ยังไม่มีบาดแผล อ่า

ตรงกกหูเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร

แต่ว่าเรายังไม่เจอคุณหมอที่เป็นเจ้าของ

ว่าอาการบาดแผลตรงที่หูเนี่ย

หรือว่าตอนที่ระยะตอนการผ่า
ตัดเลือดจะไหลออกหูหรือเปล่า

เพราะว่าจะได้เหลือเวลาเดี๋ยวทางรายการช่วยสักถาม

ช่วงนี้เราคุยกับผู้บัญชาการเรือนจำ

ผบคะวันนี้สามสิบคน

ตั้งแต่แรกเข้ามาวันแรกเลยเหรอคะ

เป็นสถานที่สำหรับรับควบคุม

ศาลนะซึ่งจะเป็นคดีเล็กน้อยนะครับ

กันเข้ากันออกอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยครับ

เราไม่ใช่จัดไว้สามสิบคนนะครับ

อันนี้คือจำนวนผู้ต้องกักขังที่มีอยู่ทั้งหมด

แล้วก็อยู่ในช่วงในช่วงเวลาเดียว
ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทาง

แค่สี่ห้าคนเท่านั้นเองที่จะเข้ามาใหม่

เพื่อเพื่อให้ทาง สื่อ
หรือว่าทางคุณสุรัตน์เข้ามาสอบถามนะครับ
ซึ่งตอนที่เกิดเหตุ
ใช่ไหมคะพบ ใช่ครับตอนกลางคืนครับ

ซึ่งตอนกลางคืนตามปกติแล้วห้องที่เขาอยู่กันเนี่ยคือ
ปิดไฟแล้วมืดมืดตึ๊บเลยหรือว่า
ใช่ครับเรือนจำทั่วประเทศเลยนะฮะจะเปิดไฟสว่างจ้าเลยฮะ
ผู้ต้องกักขังที่เข้าไปถูกจำคุกใหม่ๆจะไม่ชินกับแสงสว่าง นะฮะ

เพื่อให้สามารถสังเกตการได้ครับ ค่ะซึ่งเอ่อ
วันนี้สองคนที่เท่าแก่เขาได้คุยเนี่ยคือสองคนที่อยู่ใกล้คุณสุรัตน์ที่สุดในวันนั้นเหรอคะ เอ่อ
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณ เท่าแก่แหม่มเนี่ยนะฮะ
เพราะพอดีผมก็นั่งฟังอยู่ด้วยนะครับ
วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยทางคุณแหม่มสื่อออกมาได้ ได้ชัดเจน
พูดง่ายว่าไม่ได้มีการนอกเหนือจากข้อได้จริงที่เราคุยกันวันนี้เลยนะ
ซึ่งผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ
ไม่มีเลยเราถึงอนุญาตให้สื่อทุกสำนักเลยที่มีความประสงค์จะเข้า
แล้วก็บุคคลภายนอกทั้งหมดแม้ว่าจะไม่ใช่ญาติเนี่ย
เราก็อนุญาตเรามีความบริสุทธิ์ใจในเรื่องนี้นะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะสองคนที่เท่าแก่ได้คุย
คือสองคนที่อยู่ใกล้คุณสุรัตน์ที่สุดเหรอคะผบ เป็น
ใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่เราจัดให้นะฮะ
เป็น เขาเลือกเองครับมันได้ทั้งสื่อทั้งอะไรคือเขาเลือกเองฮะ
แต่เพราะเอิญว่าสองคนที่อยู่เนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าเขาอยู่ใกล้
นะครับก็เลยถูกเรียกออกมาสักถามครับ ค่ะ
ตกลงว่าในขอบถ้าตามตามภาพข่าวที่นักข่าวเข้าไปกับพบเนี่ยนะคะ
คือในซีกที่คุณสุรัตน์ตกเนี่ยด้านล่างจะไม่ได้มีมุมไม่มีเหลี่ยม
ไม่มีแง่ไม่มีแง่งใดทั้งสิ้นคือตกมาคือพื้นเลยถูกไหมคะ
มีนิดเดียวครับเพราะว่าไอ้ตรงนั้นเป็นเป็นพื้นของห้องน้ำ
เราจะทำร่องสำหรับระบายน้ำนะฮะทำร่องระบายน้ำตื้นฮะ
ประมาณสักถ้าผมกะดูก็ประมาณสักสองสามเซนอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือสำหรับให้น้ำที่เวลาเราราดน้ำใน ในในในในโถส้วมนะครับแล้วมันอาจจะหกลงมา
มันจะได้ไม่กระจายไปตามพื้นนะครับมันจะมีร่องเนี่ยกว้างประมาณสักฝ่ามือหนึ่งเป็นรางน้ำ
นะฮะก็ลึกประมาณสัก ผมว่าน่าจะประมาณสักสองสามเซนนะครับ ไม่ได้เป็นร่องลึกอะไรครับ ค่ะ
ซึ่งลักษณะมันคงจะไม่ได้แบบเหมือนกับมีคมมีเหลี่ยมอะไรที่มันจะงอกขึ้นมา
ซึ่งตกไปแล้วจะเจอแบบ รอยแบบฉีกแบบ
ก็อย่างที่ว่ามันจะต่างระดับนิดหนึ่งครับจะต่างระดับจากพื้นปกติลงมาแล้วก็ ยุบลงไปประมาณสัก
สองสามเซนอย่างที่ว่าเนี่ยฮะถ้าถามว่าขอบมุมเนี่ยมันค่อนข้างจะชิดนะฮะค่อนข้างจะชิดกับผนังครับผม อ่าเอ่ออย่าง
นะคะเมื่อสักครู่นี้ฟังจากเท่าแก่เนี่ยนะคะคือมีพยาบาลของเรือนจำที่เป็นคนได้อย่าง
ดูม่านตาวัดความดันของคุณสุรัตน์ก่อนที่จะส่งโรงพยาบาลแรก

ตอนนั้นเนี่ยจากตามประวัติเนี่ยคือไม่มีบาดแผลที่หูเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับปกติพยาบาลเรือนจำเนี่ยเขาจะมีความละเอียดในการตรวจคนไข้อยู่แล้วนะครับ
เมื่อเข้าไปถึงแล้วเนี่ยอาการที่มันแสดงออกมาเนี่ยมันอาจจะเกิดได้หลายอย่าง
แล้วเขาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าเขาพบ จุดแดงๆเนี่ยบริเวณกลางศีรษะ นะ
ก็ผมก็มาทราบจากคุณแหม่มเนี่ยครับว่าเป็นเขาเคยเป็นโรคสะเก็ดเงิน
แต่บาดแผลที่มันเกิดไม่ได้เกิดที่บนบนบนกลางศีรษะด้านบน
เพราะฉะนั้น ในเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าที่เนี่ยก็ยืนยันว่า
ไม่พบบาดแผลบริเวณหูที่เราเห็นจากภาพทางสื่อ

ผบคะเออดิฉันอาจจะถามไม่ตรงกับสายงานท่านนะคะ

คือคนที่เหมือนกับผ่าตัดสมองมันเป็นไปได้ไหม
มันจะมีเลือดออกทางหูอะไรแบบนี้ค่ะ

ผมคิดอย่างนั้นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ

บางทีแค่เจาะเลือดออกมาเข็มทิ้มลงไปนิดเดียว
มันเกิดม่วงเป็นวงเลยเท่าฝ่ามือเลยก็ยังเคยมีนะ
แต่เรื่องนี้เพราะเอิญว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้เพียงแต่ว่า
ผมสามารถที่จะอธิบายได้จากปรากฏการณ์ที่ที่ผมเคยเห็นเท่านั้นเองครับ
พบคะคืนคืนวันที่คุณสุรัตน์แกเข้าไปเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันในที่กักขังไม่ได้มีรับรายงานว่ามีมีปาก
มีเสียงมีวิวาสมีกระทบกระทั่งกันไม่มีเลยใช่ไหมคะ

แต่ผู้ต้องขังผู้ต้องกักขังประเภทแบบนี้นะฮะ
ประเภทเอ่อเอ่อดื่มสุราแล้วก็เอางี้แล้วกันนะครับว่า
ถ้าเกิดว่าดื่มสุราเป็นประจำมาแล้วทำ
ภาษาเราเรียกว่าดื่มสุราเป็นอาจินเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการการอยากสุรา
จะมีบ้างฮะจะเดินวนไปวนมาลักษณะแบบนี้
เป็นการก่อกวนก่อกวนพรรคพวกเพื่อนฝูง
แต่ไลน์คุณสุรัตน์เนี่ยเราไม่ได้รับรายงาน
ว่าเขาไปละลานคนอื่นเนี่ยไม่มีไม่ได้รับรายงานครับ ใน
ในสถานที่กักขังมันไม่มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ครับคือขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า
สถานกักขังเนี่ยเป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง
แยกแยกเอกเทศออกมาจากเรือนจำกลางราชบุรี ค่ะ
มีอาคารเป็นของตัวเองต่างหากเลยและมีเจ้าหน้าที่เป็นการเฉพาะ
นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ของเรือนจำเนี่ยเข้าไปเป็นหัวหน้าสำนักงาน
แล้วก็จะมีพนักงานราชการเนี่ยคอยดูแล
เนื่องจากว่าโทษกักขังเนี่ยเป็นโทษที่ไม่สูงนะฮะ
บางครั้งศาลก็สั่งมาห้าวันเจ็ดวันสิบวันอะไรลักษณะแบบนี้
นะครับ ก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันออก
นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะความสำคัญจะน้อยกว่า
ภายในเรือนจำเนี่ยทางเราก็เลยไม่ได้รับงบมัน
ในในเรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิดตรงนี้ครับ
เข้าใจค่ะถึงสุดท้ายแล้วค่ะผบค่ะ
ในส่วนของทางเท่าแก่แล้วก็ญาติญาติเอง
คงจะได้รับเอกสารจากทางโรงพยาบาลสัปดาห์หน้า
ในส่วนของทางเรือนจำเองจะต้องมีเอกสารและลักษณอักษร
หรือว่าจะต้องมีอะไรส่งให้เป็นเอกสารยืนยันอีกครั้งไหมคะ
คือเอกสารที่ว่าเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ทางเรือนจำเนี่ย
มีหนังสือขอไปยังเรือนจำทั้งสองแห่ง
ผมได้ได้ลงนามในหนังสือแล้วก็มอบให้เจ้าที่พยาบาลเนี่ย

เพื่อนำประกอบกับสำนวนการสอบสวนในเรื่องนี้

ท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจท่านพันตำรวจประวุฒินะฮะ
ท่านก็ได้มาเยี่ยมคนไข้เมื่อคืนนี้แล้วก็ได้พูดคุยกับญาติ
แล้วก็ได้แจ้งด้วยว่าทางกรมจะตั้งคณะกรรมการ

โดยจะแต่งตั้งหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมมาครับ
เพราะฉะนั้นผมยืนยันเลยนะฮะว่า
ทางทางผู้ป่วยทางผู้เสียหายเนี่ยจะต้องได้รับความเป็นธรรม
แล้วโดยเฉพาะท่านนโยบายท่านดีนะฮะท่านไม่ปกป้องคนที่ทำผิดอยู่แล้ว
เข้าใจค่ะยังไงเดี๋ยวเรารอตามข่าวนี้กันต่อนะคะ
คือตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะเป็นแค่ความคาใจ
ก็แค่อยากได้คำตอบสำหรับฝั่งของญาติเท่านั้นเองนะคะ

คุณผู้ชมคะในส่วนของเอกสารจะออกมาสัปดาห์หน้า
ซึ่งไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดจากใดก็แล้วแต่นะคะ
ยังไงความคาใจของครอบครัวหรือว่าญาติเพื่อนฝูงเนี่ยนะคะ
ก็ย่อมจะต้องได้รับคำตอบนะคะ
ต่อให้ไม่มีอะไรเลยจริงเขาก็ต้องการคำตอบว่า
ทำไมถึงเกิดแบบนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้